คุณผู้ชมไปกันต่อนะสำหรับดาราสาวเจ้าบทบาท
กลับมาในรอบสี่ปีคุณผู้ชมหายไปทำอะไรมา
วันนี้เราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะล่าสุดนี่พี่แจ๊กกะรีน
ไปเจอตัวคุณจักรจันทร์มาจ้าซึ่งจักรจันทร์เนี่ยก็เปิดใจกับเรานะว่าโอ้โห
กว่าจะผ่านช่วงมรสุมชีวิตมาได้ช่วงนั้นที่มีดราม่ากับคนสนิทไง
ก็ใช้เวลาเยียวยาจิตใจอยู่พักใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะ
ถึงขั้นที่ว่าต้องไปปรึกษาจิตแพทย์กันเลย
คือก็เข้าใจอะเนาะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ตัว

ใช่ค่ะซึ่งจักรจันทร์เองนะต้องขอบคุณสามีคุณเคเนี่ย
ที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยอันนี้ต้องนับถือใจเขาจริงนะ
คือจับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้
แล้วจักรจันทร์เองก็ยังขอบคุณแฟนทุกคน
ที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมคู่ของเธอ
ทำให้จักรจันทร์เนี่ยมีกำลังใจ
และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติจ้ะ
ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนแล้วค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
จับมือผ่านเรื่องราวที่แบบ
เรื่องราวที่แบบรุนแรงอะไรอย่างนี้มาอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเขาก็เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคู่ชีวิตที่ดี

ตอนแรกคิดว่าจะไปออสเตรเลียค่ะเพียงแต่ว่าต้องถ่ายละครก่อน
ก็เลยเลื่อนไปเป็นปีหน้าหลังปิดกล้อง
แล้วคนก็เข้าใจผิดว่าจักรจันทร์ท้อง
ใช่หลายคนเข้าใจว่าจักรจันทร์ท้องหรือเปล่า
คือจริงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่ามันก็เป็นความตั้งใจของคุณจักรจันทร์แล้วก็คุณเคที่อยากจะมีน้องอะเนาะ
ก็เลยพยายามดูแลตัวเองคือโดปตัวเองเพราะว่าอยากจะมีลูกจริงแต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
จักรจันทร์กับสามีก็เลยกลับมาคุยกันใหม่เอาเป็นว่าขอใช้ชีวิตแบบชิลก็แล้วกันไม่กดดันไม่เครียด
เพื่อจะได้มีทายาทตามที่ไฝฝันเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจักรจันทร์กันหน่อยค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พยายามจะมีน้องจริงค่ะใช่เป็นช่วงที่ขุนที่พยายามจะมีน้องจริง
แต่ว่าเหมือนกับว่าด้วยความที่เราค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองอะด้วยความที่เราได้ยินมาว่าเออคนปีจอต้องมีลูกปีเถาะนะต้องมีปีหน้าให้ได้ก็เลยรู้สึกว่า เหมือนเราเครียดก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเดี๋ยวต่อจากนี้เราปล่อยธรรมชาติกันละกัน
เราอาจจะคิดว่ามันไม่เครียดแต่มันเครียดนะพี่แจ๊คการที่เราคิดว่าเราจะต้องมีลูกออกมาปีหน้าให้ได้เพราะว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีกับเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็คงจะมา
สะสมอะเนาะคนเราอะแล้วมันไม่ได้ปลดปล่อยอะไรออกมามันก็แบบมันมีผลต่ออารมณ์
ซึ่งจริงนะคนที่จะเป็นคุณแม่คุณหมอพลอยเนี่ยแนะนำมาเลยว่า
ถ้าคนที่จะเป็นคุณแม่เนี่ยนะภาวะทางอารมณ์เนี่ยสำคัญที่สุด
ความเครียดเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครที่ใช้ชีวิตได้ชิวยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่เนี่ย
โอกาสที่จะมีน้องก็มีมากขึ้นอยากจะฝากถึงคุณแม่ทุกคนเลยละกัน
ปล่อยใจสบายๆทำตัวเองให้มีความสุขดูแลตัวเองให้ดี ห้ามเครียดอะเนาะ ยอดดูบันเทิงไทยรัฐได้เลขด้วยได้ความรู้ทางสุขภาพจิตด้วยนะคะ พร้อมตั้งครรภ์เลย